ที่ยะลากันบ้างนะครับเกิดเหตุคนร้ายเนี่ยยิง
วจสอบเหตุคนร้ายเนี่ยยิงแล้วก็เผารถยนต์ของชาวบ้านนะครับจากการสอบสวนทราบว่าขณะที่นายชุนฮาฟีสดีมือมะอายุ สามสิบหก ปีนะครับเป็นชาวตำบลบันนังสตาอาชีพรับซื้อไม้ยางพาราขับรถยนต์ยี่ห้อมิตซูบิชิ สีเทานะครับหมายเลขทะเบียนกไก่
พอมาถึงบริเวณสนามคอนกรีตหน้าศูนย์ศึกษาประจำ
มัศยิตกำปงลาแลที่หมู่สองตำบลบาเจาะอำเภอบรรนังสตา
มีคนร้ายสองคนดักรออยู่และใช้อาวุธปืนขนาดเก้า
มมยิงใส่นายซุนฮาฟีจนกระทั่งนายซุนฮาฟี
เสียชีวิตคาที่นะครับจากนั้นคนร้ายนะฮะได้ขโมยรถยนต์ของผู้ตาย
ขับไปตามถนนในหมู่บ้านซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุ
หลังจากนั้นคนร้ายหลบหนีไปในความมืดครับจากการตรวจสอบในที่เกิดเหตุ
เจ้าหน้าที่ตำรวจเก็บไว้เป็นหลักฐานในการติดตามตัวคนร้ายต่อไป
ส่วนสาเหตุอยู่ระหว่างการสอบสวนว่าเป็นเรื่องส่วนตัว
หรือเป็นการสร้างสถานการณ์ความรุนแรงในพื้นที่นะครับ